วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมย้อนวัยกลับไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งนะคะ
กับการเปิดโลกจินตนาการของเพื่อนเล่นวัยเด็กของพวกเราอย่างโลกของตุ๊กตา
รับรองวันนี้คุณผู้ชมจะต้องร้องว่าโอ้โหอย่างแน่นอน
วันนี้ใบตองมาที่อำเภอโพธารามเมืองราช
ชบุรี บริเวณถนนเส้นนี้ว่ากันว่าเป็นถ
นนสายตุ๊กตาที่มีร้านขายตุ๊กตา
เยอะที่สุดในเมืองไทย โอ้โห

คุณผู้ชมค่ะใบตองเดินสำรวจเส้นทาง
ถนนสายตุ๊กตาแห่งนี้โอ้โหมีแต่ร้านตุ๊กตา
เต็มไปหมดเลยค่ะแต่ว่าอีกหนึ่งร้านที่สะดุด
สะดุดใจมากก็คือร้านนี้ค่ะโอปอตุ๊กตา
ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านขายตุ๊กตาที่ใหญ่
มากที่สุดในถนนสายนี้เลยนะคะคุณผู้ชมสังเกตดู

สาวอย่างเราชื่นชอบเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
นะคะ แต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าที่นี่เนี่ยมีตุ๊กตา
อะไรบ้างประเภทไหนบ้างต้องไปถามเจ้าของร้านค่ะ

บ

เป็นเจ้าของร้านโอปอตุ๊กตาใช่ไหมคะ

ตัวผมเองเนี่ยเป็นประธานกลุ่มหัตถกรรมตุ๊กตาราชบุรีครับ โอ้
อาร์ตค่ะมีทั้งหมดกี่ร้านคะที่ขายตุ๊กตาแบบนี้
จำนวนหน้าร้านซึ่งเปิดขายอยู่ริมถนนเนี่ยจำนวนอยู่ประมาณสิบหกล้าน
แต่ จำนวนผู้ผลิตซึ่งอยู่ด้านในซึ่งเป็นกลุ่มของชาวบ้านค่ะ ค่ะ
รวมกลุ่มกันเป็นเรื่องของคล้ายกึ่งอุตสาหกรรมย่อยๆ
ซึ่งมีสมาชิกอยู่ประมาณพันกว่าคน

แล้วอย่างนี้นี่คือมีการตั้งขายแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วอะคะพี่อาร์ต
เริ่มกันมาประมาณสัก ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว
สิบห้าปีมีตุ๊กตาประเภทไหนบ้างคะพี่อาร์ตแนะนำหน่อยได้ไหม
อย่างเริ่มต้นจากตุ๊กตาซึ่งเราเองเนี่ยเป็นคนเย็บ
แต่เราไม่ใช่เจ้าของต้องเรียนบอกว่าเป็นตุ๊กตา
ซึ่งเขามาจ้างเราในการผลิต อ๋อ
แต่ต้องส่งกลับไปให้กับทางบริษัทเขา

ก็ถือว่าเป็นตุ๊กตาแบบที่เป็นลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องเลย

ซื้อที่นี่ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องผิดกฎหมายนะ

แต่ว่านอกเหนือจากตุ๊กตาลิขสิทธิ์ก็ยังเห็นว่ามีอีกเยอะมากในร้านนี้
เดี๋ยวพี่อาร์ตพาไปตองเดินชมได้ไหมคะ ได้ครับ

พี่อาร์ตคะอันนี้คือตุ๊กตาประเภทไหนคะเยอะมาก

ซึ่งทำออกจำหน่ายโดยตรงๆจากทางทางกลุ่มของเราครับ
คุณภาพดี ราคาตัวยี่สิบห้าราคาถูก

เราจะพูดได้ว่าถูกที่สุดในโลกได้ครับ
นิยมมากที่สุดในในตู้คีบตุ๊กตาครับ
ไปเสียเงินหยอดตู้คีบตุ๊กตาซะมากมาย
เพิ่งรู้ว่าตุ๊กตาในตู้ขี้พวกนั้นผลิตมาจากที่นี่นั่นเองค่ะ
เลือกหยิบกันเพลินเลยราคาก็ถูกมากอย่างเหลือเชื่อจริงๆ

ถูกมาก

ไม่ต้องแอบเห็นว่ามีส่วนที่ไม่ใช่ตุ๊กตาด้วยค่ะ
เป็นผ้าห่มเป็นอะไรอย่างนี้ก็มีเหรอคะพี่อาร์ต
มีเป็นผ้าห่มเป็นหมอนรองคอเป็นหมอนข้าง มีหมดเลย
มีหมดเลยครับ ครับเชิญเลยครับด้านนี้เลยครับ ขอไปดูหน่อยนะคะ ค่ะ

นี่ไงคะคุณผู้ชมทะเล เป็นกระเป๋าเป้ด้วยเหรอคะพี่อาร์ต
ไม่ใช่เป็นเป้อย่างเดียวนะข้าง ในนะครับมันยังเป็นผ้าห่ม ด้วยนะครับเป็นประโยชน์ใช้ได้หลายอย่าง เป็น อะไรคะ ฮะ
เป็นผ้าห่มเป็นเป้ อันนี้ก็เป็นหมอนได้ เป็นผ้าห่ม เป้
ตุ๊กตาที่อินเทรนด์มากช่วงนี้ฮิตมากช่วงนี้มีอะไร บ้าง ตุ๊กตานิ่มน่าจะเป็น ตุ๊กตานิ่ม ผมเรียกตุ๊ก
นิ่ม เยอะครับหลายรูปแบบครับ เดี๋ยว ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ ที่นี่ก็มี โหไป ดูหน่อยค่ะคืนค่ะอันนี้ จ่ายตังค์ไม่หมดแล้วค่ะ ว้าวเยอะมาก อุ๋งอุ๋ง นี่เป็นตุ๊กตาที่ขายดีช่วงนี้ใช่ไหมคะพี่อาร์ต ใช่ครับตัวนี้เป็นตุ๊กตาเทรนใหม่ของของพวกเราเรื่องใยเรื่องผ้าเราได้

ตัวที่ขายดีที่สุดคือ
ตอนนี้น่าจะเป็นอุ๋งอุ๋งกับหมาชิบะ

เห็นว่าพี่อาร์ตบอกว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่ก็จะต่างกัน

แต่ว่าศัพท์ภาษาทางคนทำเขาเรียกว่าใยหนึ่งดีเนีย
พอตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเรียกสามดีเนีย

จะแตกต่างกัน

นี่ก็คือวัสดุชนิดใหม่
ที่การผลิตตุ๊กตาในปัจจุบัน
นิยมเอามาใช้ยัดไส้ตุ๊กตา

เพราะจะทำให้ตุ๊กตามีความเบา
ดูแลรักษาง่ายสามารถซักล้างได้

เพราะไม่มีปัญหาเรื่องไรฝุ่นหรือเชื้อราอีกด้วย
โห คุณผู้ชมคะใหญ่จริงค่ะ

หมียักษ์ตัวนี้ใหญ่มาก
นี่ก็คือกลุ่มแม่บ้านทำกันเองหมดเลยเหรอคะ?
นี่แหละครับ อันนี้มันเป็นสินค้าเฉพาะและพิเศษ

ถ้าเกิดมีคนสั่งทำก็จะทำให้ตามออเดอร์

ตัวนี้เราตั้งราคาไม่สูงครับตั้งไว้แค่แค่ เก้าพันห้าร้อย บาท
บาทสำหรับใครที่กับงานฝีมือระดับนี้
ใหญ่น่ากอดน่าอุ้มกลับบ้านจริงค่ะ
แต่คงอุ้มไม่ไหวเพราะมันหนักไม่ใช่เล่นเลย
ถ้าบ้านใครมีที่เหลือเยอะ
และอยากได้ตุ๊กตามียักษ์แบบนี้
แนะนำว่าให้นำรถกระบะมาเท่านั้นนะคะ

สคอตเหรอคะโอ้สวัสดีค่ะพี่หมี ครับ

ตุ๊กตามาสคอตที่ร้านนี้ก็สั่งทำได้ ใช้เวลาผลิตนี่เป็นเดือนไหมคะ ได้ครับ
ตุ๊กตามัสคอตเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนในการ ทำงาน ค่ะ
บางอย่างมันต้องรอเรื่องของยางพาราในการเคลือบให้มันแห้ง
ซึ่งเรารับงานการผลิตได้ทุกรูปแบบ

ตั้งแต่สามหมื่นบาทขึ้น แล้วแต่ความยากง่ายค่ะแล้วแต่
แล้วแต่ว่า รูปแบบจะออกมาเป็นยังไงอะไรแล้วแต่ความยากง่าย

วันนี้ขอบคุณพี่อาร์ตมากๆนะคะ
ให้ข้อมูลเรื่องตุ๊กตาเยอะมากเลย
คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเรื่องราวอาณาจักรของตุ๊กตายังไม่หมดเท่านี้
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปล้วงลึกลึกกว่านี้อีกค่ะ
ว่าที่มาที่ไปของตุ๊กตาเนี่ยมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ ขอบคุณพี่หมีนะคะ

จากถนนสายตุ๊กตามาเปิดโลกแห่งจินตนาการกันต่อกับเมืองตุ๊กตา
ที่นี่ค่ะสุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตา
อาณาจักรแห่งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
กับบรรดาตุ๊กตามีมากมายที่รอต้อนรับทุกคน

ก็เป็น เมืองตุ๊กตาหมีเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะยิ่งใหญ่มากตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ
ขนาดใบตองเป็นผู้ใหญ่ยังร้องโอ้โหขนาดนี้เลยนะคะ

จะต้องได้เปิดประสบการณ์เปิดจินตนาการอย่างแน่นอน
และผู้ที่ช่วยเปิดประสบการณ์จินตนาการของน้องๆ
นั่นก็คือพี่สุนทรีย์นั่นเองสวัสดีค่ะ
สำหรับสุนทรีแลนด์เนี่ยค่ะมีที่มาที่ไปยังไง
ทำไมถึงอยากจะเปิดมาเป็นดินแดนตุ๊กตาอันใหญ่โตขนาดนี้
ค่ะ ก็คือเราเป็นโรงงานผลิตตุ๊กตามา สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ค่ะ
แล้วก็ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี้ประมาณ ห้า ปีกว่าแล้วค่ะ ห้า
ปีกว่าสำหรับที่นี่นะคะที่เปิดเป็น แล้วมีตุ๊กตาเยอะมากค่ะ มีเยอะประมาณไหนคะ สุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตา

เป็นพันไหมคะหลักพันห้าพันถึงไหมคะ?
ทั้งที่ช็อปจำหน่ายอะไรด้วยนะคะ
การที่เราได้เปิดเป็นสุนทรีแลนด์แบบนี้มันให้อะไรกับเราแล้วก็กับน้องๆบ้าง
ก็จะจะบอกน้องๆว่าจริงๆแล้วตุ๊กตาเนี่ยค่ะก็จะเป็น อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ได้กอดแล้วอบอุ่นไหมคะ ก็ มี ใช่แล้วก็ความรู้สึกว่าเด็กได้กอดอบอุ่นนี่เขาก็จะมีความสุขตรงนั้นนะคะมีความ ใกล้ ชิด ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสร้างสรรค์ตุ๊กตามาเราก็มอบความสุขให้น้องๆ ล้วนๆเลยแหละนะคะ ค่ะ
ความรู้สึกก็จะเป็นเป็นตัวเองก็เออช่างโชคดีนะ ที่ได้มอบความสุขแล้วก็น้องๆก็ได้ความสุขกลับไป ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่สุนทรีนะคะ
แต่ว่าใบตองขออนุญาตย้อนวัยไปเป็นเด็กเพราะว่าเห็นตุ๊กตาแบบนี้แล้วอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ขอไปเพลิดเพลินกับสุนทรีแดนก่อนนะคะ สุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตา
ตุ๊กตามีเป็นอาคารแรกของสุนทรีแลนด์
ที่เต็มไปด้วยห้องต่างมากมาย
ที่เราจะได้เห็นตุ๊กตามีในทุกบทบาททุกอาชีพ
เรียกว่าเติมเต็มทุกจินตนาการของคนรักตุ๊กตาหมี
ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านตุ๊กตามี
โซนริมน้ำวิถีไทย

เรียกว่าสุดจริงค่ะกับจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์
อีกอาคารหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือ
เมืองตุ๊กตาเจ้าหญิงเจ้าชาย
ที่จะทำให้เราได้ล้มตัวลงนอนพิงตุ๊กตายักษ์ที่ใหญ่คับห้อง
และยังได้ผจญภัยไปในโลกแห่งเทพนิยาย
ที่มีเราเป็นตัวละครเอก บุกไปตามหาเจ้าหญิงที่ปราสาทค่ะ

วันนี้ใบตองรู้สึกเต็มอิ่มจริงๆค่ะ
กับการได้มาเยือนเมืองราชบุรี
กับสารพัดตุ๊กตาที่ได้หยิบจับได้กอดได้สัมผัส
ตุ๊กตาน่าจะเป็นของเล่นในวัยเด็ก
ที่แทบทุกคนน่าจะเคยได้ใช้เวลาแบ่งปันรอยยิ้ม
เสียงหัวเราะ น้ำตา และอ้อมกอดกับตุ๊กตา

และเมื่อเราโตขึ้นตุ๊กตาเหล่านั้นคงค่อยๆหายไปจากชีวิต
แต่สิ่งที่ไม่หายไปตามวันเวลาคือความทรงจำ
ที่เราได้เคยใช้ร่วมกับตุ๊กตาเหล่านั้น
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากย้อนความหลังของตัวเอง
หรือสร้างความทรงจำดีๆให้กับสมาชิกตัวน้อยในครอบครัว
มาที่นี่กันค่ะ เมืองโพธารามจังหวัดราชบุรี
รับรองว่าจะต้องได้รอยยิ้มและอ้อมกอดอุ่นๆจากตุ๊กตากลับไปเป็นของฝากอย่างแน่นอน

ว่าจากตุ๊กตาที่เป็นของเล่นเด็ก
จะต่อยอดจนกลายมาเป็นถนนสายตุ๊กตา
โรงงานผลิตตุ๊กตาและก็เป็นสุนทรีแลนด์
ตุ๊กตาที่ยิ่งใหญ่สนุกสนานแบบนี้นี่แหละค่ะ

จินตนาการนั้นสำคัญในการเปิดประสบการณ์ให้กับน้องหนู

วันนี้สนุกสนานเพลิดเพลินมากจริงค่ะ
นี่แหละค่ะโอ้โหไทยแล